ลางสาดเป็นของกินเล่นหน้าร้อนประเภทหนึ่งของสาวชาววังที่ต้องมีการตกแต่งประดิษฐ์ประดอยให้มีความสวยงามเลียนแบบลางสาด
โดยการทำอ้อยลางสาดถือเป็นการแสดงฝีมือของกุลสตรีที่ต้องทำด้วยความชำนาญในการใช้อุปกรณ์แกะสลัก
สำหรับการเกลาผิวของอ้อยให้มีความกลมกลึงเกลี้ยงเกลา และต้องประณีตในการตกแต่ง
ด้วยการจัดให้มีลักษณะเป็นพวงแบบลางสาด
ซึ่งการตกแต่งเช่นนี้นอกจากจะสวยงามแล้วยังช่วยให้สะดวกในการกิน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน